เสียชีวิตบนเวทีคอนเสิร์ตเขาก็เลยมองว่าเรื่องนี้อาจจะต้องมีการทบทวน
หรือว่าอบรมให้ความรู้กับประชาชนทั่วไป
หากเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้จะได้ช่วยกันได้ทัน

ภายในสี่นาทีต้องยื้อชีวิตขึ้นมาให้ได้

เขาหมดสติบนสะพานลอย
ที่ผ่านบริเวณนั้นพอดิบพอดี

คนใส่เครื่องแบบช่วยคนใส่เครื่องแบบ

ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นแล้วก็ถูกถ่าย
โดยคนที่เดินไปเดินมาและเห็นเหตุการณ์

ว่าทหารคนนี้จะมีลมหายใจขึ้นมาอีกหรือเปล่า

เราจะดีใจมากเมื่อเห็นทหารคนนี้เริ่มขยับตัวขยับขา

เพราะว่ามีอาการหมดสติสองรอบ
และตำรวจต้องพยายามปั๊มหัวใจถึงสองรอบ

เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเห็นขาขยับก่อน
พี่ตำรวจดีใจเริ่มปั๊มหัวใจกันต่อ
บางคนมีการวิภาควิจารณ์
วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการปั๊มที่ถูกหรือเปล่า
เป็นการทำวิธีถูกวิธีหรือเปล่านะคะ
คือตำรวจสองนายเนี่ยทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี

ก็เลยไปพบนะคะเป็นดาบตำรวจบุญมาตาแสง
เป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสนดอนเมือง
อีกหนึ่งท่านดาบตำรวจธนาทิพย์ประเสริฐ

พบหมู่งานจราจรสนดอนเมือง

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีไปถึง
ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะโดยเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
วันนั้นไปตรวจสอบตามที่รับแจ้งมา
พอไปถึงก็พบนี่แหละค่ะทหารนอนอยู่บนสะพานลอย

ตอนแรกรีบวิทยุประสานให้ทีมกู้ชีพ
ของโรงพยาบาลภูมิพลมารับตัว

หายใจแรงแรงสองครั้ง
คือเฮือกเฮือกสองที

เหมือนเป็นการสูดอากาศครั้งสุดท้ายของเขา
น่ากลัวเหมือนกันเหมือนกรณีคุณโจ
หลังจากนั้นตำรวจทั้งสองนายก็เลยตัดสินใจปั๊มหัวใจสองครั้งนะคะ
แล้วทำให้ทหารนายนี้ผู้ชายคนนี้กลับมาหายใจได้อีกครั้ง
แล้วก็รีบแจ้งให้กู้ภัยโรงพยาบาลภูมิพลมารับตัวไปค่ะ
ฟังเสียงดาบตำรวจทั้งสองท่านค่ะ
หายใจฮึดฮึดอย่างเงี้ย
ก็หายไปเลยนิ่งหายแล้วก็ก็บอกพี่ว่าพี่ไปจับกระบังลมเนี่ย
กระบังลมไม่ยกขึ้นยกลงแล้วนะ แล้วก็ ไปดูตรงลมหายใจ
ไปอังตรงลมหายใจเนี่ยลมหายใจไม่มีแล้วไม่มีเลย
ก็เลยยังไม่ได้ปั๊มนะตอนนั้นก็เลยคุยกับพี่เขา
เอายังไงพี่พี่บอกว่าจะเอาไงดีล่ะ
บอกว่าเอาไหนก็ไหนลุยเลยเป็นไงเป็นกัน
ก็เลยเอ้าพี่เอาเอาก็เอาพี่ก็เลยโดดขึ้นเลย
บอกว่ายังไงต้อง
ตอนนั้นเราคิดยังไงคะพี่
อย่างเดียวว่า น้องต้องรอด
คือเขาคิดว่ารอดอย่างเดียว เราต้องช่วยชีวิตช่วยปั๊มกันเต็มที่เลย

ดาบธนาทิพย์นี่บอกน้องต้องรอด
วินาทีนั้นคิดแบบนี้น้องต้องรอดและน้องก็รอดจริง ๆ นะคะ
หลังจากนั้นหลังจากที่ปั๊มเสร็จเรียบร้อยแล้ว

พอกู้ภัยนำไปส่งตัวที่โรงพยาบาลภูมิพล
ทหารในนี้ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านได้ตามปกติ

ครับ อ๋อก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำสำเร็จนะคะสำหรับตำรวจทั้งสองนาย จราจรทั้งสองท่านบอกว่ามีการสอนในหลักสูตรของนักเรียนตำรวจนะคะเพราะว่ามีหลายคนตั้งข้อสงสัย ครับ
รู้จริงหรือเปล่าว่าวิธีทำถูกต้อง
ตำรวจทั้งสองนายยืนยันว่าเคยเรียนเคยอบรมมา
และหลังจากนั้นพอเรียนเสร็จมีการทบทวนอยู่บ้าง
แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกจริงที่ได้ปฏิบัติจริง
เป็นการช่วยเหลือชีวิตคนจริง
และหลังจากนี้ก็อยากให้มีการอบรมทบทวนหลักสูตรแบบนี้อยู่เสมอ

ผู้กำกับสนดอนเมืองประสานไปที่
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติแล้ว
ให้นำเจ้าหน้าที่มาอบรมทบทวนหลักสูตรการ
ปฐมพยาบาลและช่วยชีวิตเบื้องต้นให้กับตำรวจจราจรและตำรวจในสอนอด้วยค่ะ
ข้อมูลจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแนะนำมา สิบ วิธีในการช่วยนะฮะ

สำคัญมากตั้งสติก่อนคนที่จะไปช่วย
อย่างแรกตั้งสติสองนะฮะ
ก็ต้องปลุกเขาตบไหล่ดังใส่เสียงดัง
ทวนก่อนเช็คก่อนว่าเขายังมีชีวิตอยู่

ถ้าเขาไม่มีแล้วนะฮะก็ต้องเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนของการปั๊มหัวใจนี่แหละนะครับ
เอามือประสานไว้กดลึกประมาณห้าเซนร้อยถึงสองร้อยครั้งต่อนาที

ที่เหลือก็รีบแจ้งแพทย์
สติเรามาก่อนสองลองปลุกเขานะครับสามโทรขอความช่วยเหลือก่อน
สายด่วนฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ก่อนเลยนะครับ